ลูกวัวเกิดใหม่งานนี้ต้องฉลอง
ใช่โยใช่

งานลูกวัวเกิดใหม่ไม่ใช่งานแต่ง

หนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
เย็นวันก่อนนู้นยี่สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมา

ท่านชื่อจริงชื่อว่าคุณสิทธิพลศรีเหล่าน้อย
อายุห้าสิบหกปีเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านนากว้าง

อีสานจะออกแสงออกแสงออกเสียงวอแหวนเป็นงองู เออก็จากวัวก็เป็นงัว ใช่
อนั่นแหละครับวัวน้อยมันตกลูกออกมาแบบนี้ครับ
ก็เลยจ้างวงดนตรีในชุมชนมาแสดงในช่วงกลางคืน
เพื่อสร้างสีสันให้กับเจ้าวัวน้อยตัวนี้

ผู้ใหญ่แมนเล่าว่าสองปีก่อนอยากจะเลี้ยงวัวสายพันธุ์อเมริกันบรามัน
ก็เลยไปซื้อแม่วัวมาจากฟาร์มในจังหวัดกาลสินชื่อกำไร
นี่ตัวนี้กำไรนะจ๊ะชื่อกำไร
กระทั่งปีนี้แม่วัวเจ้ากำไรมันตกลูกออกมา
ตัวแรกด้วยเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมา
เป็นเพศเมียก็เลยตั้งชื่อให้ว่าน้องเรนนี่
น้องฝน เรนนี่เรนนี่ เรนนี่
ไหนก็ไหนได้สมหวังดั่งใจอะเนาะ
ก็เลยกะว่าจะจัดงานเลี้ยงฉลองกันหน่อย
เชิญญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเพื่อนสนิทมิตรสหาย
แต่ทำไมทำไมลืมเชิญพวกเราไปล่ะ
งานใหญ่อย่างนี้เชิญตลอดข่าวไปบ้างสิ
ก็อยากจะไปเหมือนกันนะงานลงงานเลี้ยงเนี่ยนะ
ก็จะไปฉลองให้เจ้างัวน้อย
ดูเห็นไหม
ก็แสดงความยินดีกับผู้ใหญ่ด้วยนะ
วัวน้อยสมใจได้เลี้ยงวัวอย่างที่ตั้งใจเอาไว้

นั่งฟังเพลงสนุกสนาน ก็ว่า กันไป งานแบบนี้บอกตรงอยากไปอะอยากไปยืนดูหน้าเวที ใช่ กินข้าวอร่อยอืม ค่ะจะไปดูโค
ดูนักร้องไปดูโคอะไร โอ้ โคน้อย อย่าไปคิดโคอย่างอื่น คุณอย่าทำเสียงอย่างนี้ โคอะไร โค โคน้อยนี่ไง มีคนอื่นด้วยที่งานอะ ไม่ถามไง คุณอย่าทำเสียงแบบเอ๊ะมันมีได้แล้ว มันมันมันเป็นเสียงที่มันไม่ได้ให้ความ

ฉันถามคุณเฮ้ยงานนี้มีโคอย่างอื่นด้วยเหรอ
เห็นไหม พอ
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะน่าอยากไปดูด้วย